ส่วนคลิปที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดขนลุก

หนุ่มโรงงานคนหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมแล้วรถใหญ่อะค่ะ

แล้วปรากฏว่าจังหวะที่รถกำลังจะเลี้ยวน่ะ

คุณผู้ชมคุณผู้ชมว่ารอดหรือไม่รอดให้ดูคลิปนี้
โอ้โหเสียงร้องของคนเจ็บอะเจ็บปวดทรมานมากเลยนะคะ
แม้ว่าจะรอดตายปฏิหารนะคุณนะ

ใช่ นี่คือนายธีรพลบุญครอบค่ะอายุยี่สิบสี่ปีเจ็บสาหัสเลย
เพราะว่าอะไรมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยเสียหลักพุ่งไปอยู่ใต้ท้องรถใหญ่

นี่เพิ่งเกิดขึ้นตอนสายที่ผ่านมาเองนะคะ
ก่อนจะเข้าข่าวเที่ยงของเราเนี่ยสักประมาณสิบโมงค่ะ
จุดตรงนี้อยู่ตรงถนนสายปลวกแดงซอยสุพรรณที่ระยองนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ทั้งหมดเลย
ก็ต้องไปถามคนขับรถใหญ่รถหกล้อนายสุชาติอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าผมเนี่ยนะขับรถมาทางซอยสุพรรณ
เลี้ยวขวาเข้าซอยแสงอรุณจะไปรับของจะไปรับสินค้า
จังหวะที่ผมน่ะกำลังจะเลี้ยวเนี่ย

พอเข้ามาตรงเสร็จปั๊บก็ถลายมาใต้ท้องรถ
ตอนนั้นผมตกใจรีบหยุดรถเลยนะคะ

ดูสิมอเตอร์ไซค์มันติดคาอยู่ใต้ท้องรถแบบนี้

แล้วตัวนายธีรพลคนเจ็บเนี่ยนะคะก็เป็นหนุ่มโรงงานอยู่ที่ปลวกแดง
เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
แล้วตำรวจเดี๋ยวต้องสอบคนขับรถหกล้อ
คนเห็นเหตุการณ์ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

แต่ถ้าคุณผู้ชมได้ดูกล้องวงจรปิดอีกครั้งนะ
คุณผู้ชมจะเห็นนะว่าจริงรถใหญ่คันนี้

รถมอเตอร์ไซคันหลังก็เกือบจะโดนแล้ว

มอเตอร์ไซคันหลังที่ตีคู่กันมาจะเลี้ยวขวา
ก็เกือบจะหักไม่ทันอยู่แล้วเหมือนกันนะฮะ
ก็เตือนภัยไว้นะฮะเป็นอุทาหรณ์บนท้องถนนนะครับ